ทุกอย่างแหละไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม

อย่างงูเขียวเนี่ยบางคนก็บอกอุ๊ยน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยตัวเขียวนะ
แต่บางคนบอกยังไงก็ไม่เอาอะงูนะไม่ใช่อะ Run.
ตัวเอง โอ้โหเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
นั่นสิเอามาแห่กันใกล้แบบนี้ต่อให้เป็นทอทหารอดทน
งานนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วจ้า

เออขอหนีแบบนี้ดีกว่า
นี่เป็นไงอะโมโหจัดเลยอวยพรซะเลย

เอาเพื่อนอวยพรก็ดี ดี

แต่ว่าถ้าจะแกล้งกันแบบนี้นี่อาจจะทำให้ไม่มีใครคบต่อไป
ยังไงก็แกล้งกันก็ดูเพื่อนด้วยเพื่อนสติเป็นยังไงบ้าง
คนที่ไม่มีใครคบต่อไปไม่น่าเป็นเขา